คุณผู้ชมครับมีเรื่องของการทำศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิตนะครับ
แต่ว่าในครั้งนี้เปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ไม่ดี
ต้องไปรับกรรมที่ตัวเองก่อเอาไว้นะครับ
มีวัยรุ่นชายที่เคยตกเป็นผู้ต้องหาคดี
ขโมยรถจักรยานยนต์แล้วก็หนีคดีครับ
ระหว่างหนีคดีตัดสินใจศัลยกรรมเปลี่ยนแปลงตัวเอง
จนกลายเป็นสาวประเภทสองเป็นเหมือนผู้หญิงเลยทีเดียว
แต่ว่าที่สุดแล้วก็ไม่สามารถหนีกรรมที่ตัวเองก่อเอาไว้ได้ครับ
คดีแปลงโฉมหลบหนีตำรวจมาแรมปีครั้งนี้เกิดขึ้น
ขณะเจ้าหน้าที่สายตรวจสอนอนลุมพินี
ออกตรวจพื้นที่บริเวณปากซอยสุขุมวิทสิบสาม
เขตวัฒนากรุงเทพมหานคร
แล้วพบเห็นหญิงสาวหน้าตาสะสวยผิวขาวเดินอยู่ข้างถนน
แต่ลักษณะท่าทางมีพิรุษตำรวจจึงขอตรวจค้น
โดยบัตรประชาชนระบุชื่อว่านายสิทธิชัยรื่นยินดีอายุ ยี่สิบ ปี
จากการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมในเบื้องต้น
พบมีหมายจับศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
ในข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
พื้นที่สอนอบังเขนจึงควบคุมตัวมาสอบสวนขยายผล
นายสิทธิชัยรับสารภาพว่าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพัน
หรือกว่า สอง ปีมาแล้ว ได้ร่วมกับพวก
ก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้หน้าคอนโดมิเนียมบ้านสวน
ซอยพหนโยธิน สี่สิบแปด เขตบางเขน
หลังก่อเหตุแล้วได้แยกย้ายกันหลบหนี
ก่อนจะไปทำศัยกรรมและเปลี่ยนชีวิตตัวเองใหม่
เพื่อไม่ให้ตำรวจจดจำใบหน้าและรูปร่างได้
จากนั้นได้มาทำงานย่านสุขุมวิทย์
จนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่จับ
เมืองต้นตำรวจควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสนบางเขน
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
กฎแห่งกรรมนั้นมีจริงใครทำอะไรผิดไว้
ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์หน้าตาอย่างไร สุดท้ายความผิดยังติดตัวไปทุกที่
ไม่อาจอำพลางได้เหมือนการทำศัลยกรรมใบหน้าเสมอไปนะคะ